พาคุณผู้ชมไปดูตลาดกันหน่อยก็แล้วกัน

แล้วก็โอ้โหเมื่อวานคุณผู้ชมส่งไลน์มา
อดครวนเหมือนกันนะว่าผลไม้ก็แพง
หมูก็แพงของเส้นไหว้ปีนี้แพงมาก

บรรยากาศการเตรียมซื้อของเส้นไหว้บรรพบุรุษ

เขาบอกว่าถึงแม้อาหารจะแพงหรือว่าของไหว้จะแพงเนี่ย
แต่ประชาชนก็ยังคงไปจับจ่ายซื้อของ

ติดยาวเป็นกิโลเลยทีเดียวค่ะ
บรรยากาศการจับจ่ายสินค้า
ช่วงเทศกาลตรุษจีนที่ตลาดสดคูขวาง
อำเภอเมืองนครศรีธรรมราชก็คึกคักตั้งแต่เช้าเมื่อวานนี้เลยนะคะ
ทำให้ด้านหน้าตลาดเนี่ยการจราจรติดขัดแต่เช้าเหมือนกัน
ระยะทางเนี่ยเป็นกิโลเลยคุณประมาณหนึ่งกิโลเมตรได้ โอ้โห
ส่วนราคาสินค้าหลายอย่างก็ปรับราคาสูงขึ้นกิโลกรัมละ สิบถึงยี่สิบ บาทนะคะ
ส้มสายน้ำผึ้งราคาปกติอยู่ที่กิโลกรัมละ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ บาท
ล่าสุดตอนนี้ที่เช็คไปเนี่ยปรับสูงขึ้นที่กิโลกรัมละ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ บาท
เมื่อวานคุณผู้ชมไลน์มาเจอตามตลาดเนี่ยกิโลละร้อย

ใช่ห้างค้าปีกประมาณครึ่งหนึ่งห้าสิบแปดบาทต่อหนึ่งกิโล
ส่วนลูกค้าหลายรายก็บ่นเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะว่า
ราคาสินค้าปรับเพิ่มสูงขึ้นมากกว่าทุกปีอีก
ก็เลยต้องลดปริมาณการซื้อสินค้าไหว้บรรพรุษให้น้อยลง
แล้วก็อยากที่จะวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะ
ช่วยตรวจสอบแผงร้านค้าที่ไม่มีการติดป้ายแสดงราคาหน่อย
เพราะว่าทำแบบนี้เนี่ยลูกค้าไม่มีสิทธิ์เลือก
คืออยากซื้ออันนี้แต่ว่าไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ไง
อย่างเมื่อวานทางด้านของกรมการค้าภายในบอกว่าจะมีการส่งเจ้าที่ไปตรวจสอบ
ต้องติดป้ายราคาชัดเจนไม่งั้นมีผลลงโทษตามกฎหมายด้วยนะ
ค่ะแต่ว่าจากการสำรวจหลายที่ก็ติดนะ
แต่ก็หลายที่ไม่ติดอีกเป็นปัญหาผู้บริโภค
เช่นเดียวกันกับที่ตลาดศูนย์การค้ากำแพงเพชรชาวไทยเชื้อสายจีนเนี่ย

ไหว้เจ้าแล้วก็บรรพบุรุษในวันนี้เหมือนกันนะคะ
โดยเฉพาะเป็ดไก่หมูแล้วก็ขนมชนิดต่างๆ

ซึ่งพ่อค้าแม่ค้าเขาบอกนะว่าต้องสั่งเป็ดแล้วก็ไก่เพิ่มเป็นหนึ่งเท่าตัวเลย

ที่ปฐุมธานีครับที่ตลาดรังสิตตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรี

ขณะที่สินค้าและขนมยังไม่มีการขึ้นราคา
เพื่อให้ลูกค้านั้นสามารถซื้อได้อย่างคล่องตัวมากขึ้น

ร้านค้าทองต่างนั้นก็มีลูกค้าเนี่ยลด

หลังราคาทองเมื่อสองสามวันเนี่ย

ตอนนี้หมื่นเก้าแล้วก็สองหมื่นต้นแล้วนะ
เพราะส่วนใหญ่ลูกค้าจะนำทองไปขายมากกว่า

นางลูกแตงอภิบาลศรีครับแม่
ขายผลไม้และขนมสำหรับไหว้เจ้า
ในตลาดสดเทศบาลเมืองตราดนะครับ

การขายของไหว้เจ้าปีนี้ขายดี
แล้วก็คึกคักกว่าปีที่ผ่านมาเพราะว่าประชาชนเนี่ย

ที่ต้องการจะสั่งจองล่วงหน้ากันนะครับขณะที่ราคาก็ปรับ
คาขึ้นเล็กน้อยเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา
เว้นไก่ราคาลดลงจากปีที่แล้วกิโลกรัมละ ห้าถึงสิบ บาทนะครับต้องบอกว่าแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันบาง พื้นที่ราคาถูกลงบางพื้นที่ราคาก็แพง ขึ้น ในกรุงเทพราคาเมื่อเปรียบเทียบกันก็ทรงๆตัว ค่ะ เป็น ขึ้น